บี้สุกริตเขาออกมาย้ำชัดถึงสถานะกับสาวโมมนชนก
ว่าตอนนี้เนี่ยห่างกันแล้วเพราะว่าความไม่เข้าใจอะไรกันหลายอย่าง
แต่ก็ไม่วายยังถูกจับโยงเรื่องของมือที่สาม
ซึ่งก็คือสาวโมมนชนกกับหนุ่มเจเจพิพัฒน์นั่นเอง
เมื่อวานนี้มาร่วมงานพร้อมกัน
เดี๋ยวเราไปฟังทั้งคู่ว่าเขาตอบตรงกันหรือเปล่าค่ะ
คืออะไรคุณรักแท้แพ้ใกล้ชิดอย่างนี้เหรอ
อันนี้คือจริงบี้เขาออกมาชี้แจงแล้วว่า

มันเรื่องของความไม่เข้าใจกันในหลายเรื่องเท่านั้นเอง
แต่แน่นอนแหละโมกับเจดเขาสนิท
กันก็เลยมีกระแสออกมาว่ามันเป็นเพราะมือที่สามหรือเปล่า
แม้จะไม่เคยเปิดเผยสถานะอย่างชัดเจนนะคะ
ระหว่างบี้และโมมนชนกว่าเป็นรูปแบบคนรักหรือว่าเป็นแฟนหรือยังไงกันก็แล้วแต่
แต่ว่าเชื่อว่าหลายคนเดากันได้
จากความสนิทสนมของทั้งคู่ที่ไปไหนมาไหนด้วยกันบ้าง
แต่ล่าสุดฝ่ายชายเขากลับออกมายอมรับว่าตอนนี้ตัดสินใจห่างกันแล้วค่ะ
โดยให้เหตุผลว่าพักหลังมีเรื่องไม่เข้าใจกันบ่อย
แต่ว่าไม่ได้เกิดจากปัญหาเรื่องมือที่สามอย่างแน่นอน
ซึ่งด้านสาวโมมีคิวออกงานการกุศลเมื่อวานนี้
ก็คือเป็นงานเดียวกับที่หนุ่มเจดเจดพิพัฒน์มีมาร่วมงานด้วย
แล้วก็มีชื่อเข้าไปเอี่ยวเป็นมือที่สามของความสัมพันธ์ของคู่นี้ด้วย
โดยทั้งคู่ก็พร้อมเปิดใจพูดถึงเรื่องราวทั้งหมด
แต่ว่าไม่ได้มีการให้สัมภาษณ์ร่วมเฟรมกันนะคะ
ซึ่งก็เปิดเผยชัดเจนเลยว่าทั้งคู่เป็นเพียงเพื่อนร่วมสังกัดเดียวกันเท่านั้น
และไม่มีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์อย่างแน่นอนค่ะ
ก็อย่างที่พี่บี้บอกอะค่ะพี่บี้พี่บี้ตัดสินใจหรือพี่บี้ทำอะไรโมก็ โมก็เคารพ
การตัดสินใจของเขาอะค่ะคนเราอะค่ะที่รู้จักกันหรือว่า

รู้อะไรกันตลอดไม่ว่าด้วยฐานะอะไรก็
ตาม คือเราก็พูดคุยกันตลอดอะไม่ได้มี
เหตุผลหลักอะไรอะคะโมขอไม่ไม่ลงรายละเอียดดี

ตามที่พี่บี้บอกความรู้สึกอะคะก็ วันแรกเป็นยังไง

แต่ว่าเขาคงไม่ติดใจอะไรหรอก

ตอนแรกเราเล่นละครด้วยกันสองเรื่อง

มันก็กลายเป็นเหลือซิตคอมอันเดียว
มันก็เวลาที่เจอกันมันก็น้อยลง

แล้วมันก็เป็นเรื่องของเขาสองคน
คือเราก็ไม่รู้หรอกว่าลึกซึ้งมันคืออะไร
ผมว่า สาเหตุอะไรต่างเขารู้อยู่แก่ใจแหละว่า

ก็เรื่องราวความรักกันเลิกกันห่างกันเนี่ย

คือมักจะเห็นลูกเขาไปเที่ยวด้วยกันนี่แหละ
ว่าไปกันเริ่มต้นเป็นแก๊งเขาไปกันเป็นแก๊ง
ก็เลยเป็นเพื่อนกันนี่แหละพัฒนาไม่ได้แน่นอนโมบอกแบบ
แต่ถ้าเป็นอะไรจริงนะเอาจริง

น้องเจดเนี่ยไม่กล้าตอบอย่างนี้ เออเออ